พาไปดูการค้นพบกุ้งพันธุ์ใหม่กันหน่อย
ที่โรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ในจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
คุณครูแล้วก็นักเรียนเขาไปพบกุ้งสายพันธุ์ใหม่นะคะเป็นกุ้ง
เป็นกุ้งขนาดเล็กอาศัยอยู่ในวรรณอุทยานถ้ำเพชร
ถ้ำทองตาคลีเท่านั้นค่ะ
นี่เป็นคณะครูและก็นักเรียนนะคะ
ของโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ที่จังหวัดนคร

ไม่ใช่นี่กุ้งเป็นภาพของกุ้งที่ไปเจอนะคะ

ชนิดนี้ถูกพบโดยคณะครูกลุ่มนี้นะคะ
ซึ่งผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือคุณกมลวงสุดค่ะ
ได้มอบหมายให้อาจารย์ประจำสาขาวิทยาศาสตร์
นักเรียนที่สนใจลองนำกุ้งสายพันธุ์ใหม่
ค้นพบในวรรณอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทองตาคลี
จำนวนห้าตัวไปใส่ขวดโหลเลี้ยงไว้ค่ะ
เพื่อที่จะส่งเข้าประกวดในงาน
ชุมนุมวิทยาศาสตร์รุ่นยาวภาคเหนือ
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
สรุปแล้วได้รับรางวัลชนะเลิศด้วยนะคะ
สำหรับการค้นพบครั้งนี้ในระดับภาคเหนือ
สาขาสัตววิทยารุ่นเยาว์จากผลงานนักเรียนทั่วประเทศ
ที่ส่งมาเข้าร่วมประกวดนี่กว่าหนึ่งร้อยชุมนุมด้วยกัน
โดยจะนำกุ้งพันธุ์ใหม่เข้าแข่งขันในระดับประเทศต่อไปด้วยค่ะ
สำหรับกุ้งสายพันธุ์ใหม่ผ่านการตรวจสอบจากนางละอองศรี
สนเมืองคณะบดีวิทยาลัยนานาชาติ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องไรน้ำของประเทศไทยแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งยืนยันว่ากุ้งชนิดใหม่ของโลกเป็นกุ้งตัวนี้แหละ

เพื่อเป็นเกียรติแก่นายดานัยเกียรติวงชัย
ผู้สื่อข่าวอาวุโสของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ในอดีตเคยเป็นแก่นำร่วมกันอนุรักษ์เขาชอนเดือ
ในพื้นที่นครสวรรค์นานกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ
แล้วก็นำผลการค้นหากุ้งสายพันธุ์ใหม่ครั้งนี้
ตีพิมพ์ลงในนิตยสารเกี่ยวกับการค้นพบสัตว์สายพันธุ์ใหม่ของโลกค่ะ